มาถึงเรื่องที่ท่านก็แสดงความเห็นมาเยอะแยะนะฮะ
อ่าก็ขอเชิญฮะในช่วงเวลานี้ ค่ะ
ว่ากันมาเลยว่าเออท่านเห็นว่ายังไง อ่า ใช่
การจัดงานวันเกิดให้กับพระเป็นคลิปที่กำลังวิภาควิจารณ์กันในโลกโซเชียล
เขาใช้ชื่องานว่างานมุฒิธาจิตค่ะอ่า
มุฒิตาจิตคือการแสดงความชื่นชมยินดีนะครับแต่เนี่ยเขาเอามาจัดงานให้กับวันเกิดพระ
แต่ในงานเนี่ยเดี๋ยวท่านดูนะครับท่านดูนะฮะที่โลกออนไลน์เขาแชร์กันอยู่นะฮะ
นี่ฮะงาน

ที่จังหวัดลำพูนนะ

พยายามที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างกับนักร้องบนเวที

เอาเงินจะไปเหน็บตรงหน้าอกเขา

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะครับ
พบว่าพิกัดของงานที่เกิดขึ้นอยู่ที่วัดบ้านใหม่นะครับท่านผู้ชมครับวัดบ้านใหม่หมู่สิบเจ็ดตำบลป่าศักดิ์อำเภอเมือง
จังหวัดลำพูน แล้วก็ได้คุยกับพระอดุลเตชะธรรมโมวัยหกสิบปี
เป็นพระลูกวัดบ้านใหม่ พระอดุลบอกว่า งานที่จัดขึ้นเมื่อคืนนี้เนี่ย
เป็นงานมุฒิตาจิต หรืองานวันเกิดที่ลูกศิษย์จัดให้อาตมาเอง
จัดงานก็คุยกันแล้วนะกับผู้นำชุมชน วางมาตรการต่างแล้ว
ในการป้องกันด้านต่างกำชับเรื่องความไม่เหมาะสมว่าอย่ามี
โดยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและลูกศิษย์จะคอยดูแลให้นะครับ
ส่วนตัวของพระอดุลบอกว่าอัตมาก็อยู่แต่ในวัด
ไม่รู้เลยว่าที่ลูกศิษย์เขาจัดงานวันเกิดให้บอกว่าเป็นการแสดงมุฒิตาจิตเนี่ย
มันจะมีเหตุการณ์แบบนั้นค่ะเพราะว่าอัตมาอยู่ในวัดไม่ได้ออกไปดู
จากการที่ท่านได้เห็นภาพเนี่ยท่านมองดูแล้วเหมาะสมกับครับ
มันเหมาะสมอะมันเหมาะสม
แต่ในส่วนของตัวท่านเองท่านท่านบอกว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
มามีมาหู้เลย แต่ตัวตุ๊ปีนี่มัน โค้งนี้มันมีความหมายละ นะ ก็หู้อีตุ๊วิ่งมามาละ เพิ่งเขามา
แต่คืนนี้จัดบริเวณไหนครับท่าน
เลยวัดไปพุ่น เลยวัดไปหน่อยหนึ่ง นอกวัดนอกวัดเลยนอกวัดไปตั้ง
นี่แล้วพระอดุลท่านก็เลยบอกว่าก็ฝากเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับงานอื่นที่จะจัดงานวันเกิดให้กับพระรูปอื่น

ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ว่าฝากให้ดูให้หน่อยก็บอกโอ้เผลอแป๊บเดียวมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น

ผมก็พยายามไปค้นคว้าหาข้อมูลนะคุณเขียนมาสอน

พระธรรมวินัยพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้บอกเรื่องงานวันเกิดพระเอาไว้นะ

คือท่านไม่ต้องบอกให้เป็นอุทาหรณ์หรอกท่านต้องไม่จัด
แค่นั้นแหละง่ายใช่ไหม